ถึงจะจัดการในหลายจุดนะแต่ไม่เคยจัดการถึงเรียกว่าขั้นว่า

คดีก็สะสมสะสมสะสม
ตอนนี้เหมือนลิงแก้แหยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง

เป็นที่สองมันก็ต้องมีการเจรจา